กันที่ข่าวแรกเลยนะคะสำหรับคู่รักคู่หวานในวงการบันเทิง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหนุ่มแดนเขาออกมาเปิดใจว่าหลังจากที่บวชทดแทนคุณบิดามันดาแล้วเนี่ย
ก็เตรียมที่จะเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวในอนาคต
ล่าสุดถึงคิวของสาวแพตตี้อังสุมารินหวานใจคนสวยเขาออกมาเปิดเผยถึงประเด็น
หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต้องปาดน้ำตาไปตามกัน
โดยสาวแพตตี้เขายอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องของอนาคตบ้าง
แต่ยังไม่จริงจังถึงขั้นพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย
ซึ่งข่าวดีก็คงยังไม่ใช่เร็วนี้อย่างแน่นอนนะคะ
พร้อมกับออกตัวว่ามั่นใจว่าจะฝากชีวิตไว้กับหวานใจรุ่นพี่ได้

ส่วนเรื่องสินสอดเมื่อเจ้าตัวโดนแซวว่าฝ่ายชายเนี่ยพร้อมทุ่มสุดตัว

คงจะต้องคิดสินสอดแพงสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ก็แบบยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ก็แบบแค่แพลนอะไรบ้างคร่าว
เอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพร้อมไหม
แต่ว่าด้วยถ้าตอนนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังมีหลายอย่างที่มันก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วนี้
ถ้าตอนนี้เลยนะก็ยังอาจจะยังเด็กไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

โอ้ยอย่าโยงสิ ไม่กังวลเรื่องสินสอดขอมาเท่าไหร่ก็ให้เต็มที่ อ๋อย

จากนี้เจ้าตัวก็ยังเผยถึงช่วงเวลา
ที่ได้ไปปฏิบัติธรรมถือศีลแปด
เพื่ออุทิศบุญกุศลมอบให้กับคุณพ่อที่จากไป

ว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะส่งผลบุญนี้ให้กับคุณพ่อ
ซึ่งวัดที่เจ้าตัวไปปฏิบัติธรรมนานเกือบยี่สิบวัน
ก็คือวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
สถานที่ที่หนุ่มแดนวรเวทเนี่ย
เขาได้ไปบวชที่นั่นด้วยเหมือนกันนะคะ

หลังจากที่ต้องพับโครงการไปก่อนหน้านี้
นางเอกสาวหน้าหวานก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนะคะ

อยู่กับคุณพ่อคุณแม่บ้านพี่แดนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็หวังว่าแบบว่าคุณพ่อจะได้เต็มเลย

ขยันเหลือเกินในการทำบุญนะ
ทั้งแดนทั้งแพตตี้นะคะส่วนเรื่องข่าวดีเนี่ยเขาบอกว่า

แต่ว่าตอนนี้มีการวางรากฐานเกี่ยวกับอนาคตเอาไว้แล้วด้วย
ก็ปาดน้ำตาไปตามแล้วแพตตี้เองก็ได้กำลังใจดีจากพี่แดน

ก็เลยทำให้เรื่องเศร้าที่อยู่ในใจเนี่ย